สำหรับการคลี่คลายคดีหวย สามสิบ ล้านบาท

มาสอบปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังคงมีข้อสงสัยอยู่
เพื่อจะเร่งคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ ปฏิบัติการจู่โจมเข้าสอบปากคำพยานคดีหวยอลเวง สามสิบ ล้าน ในจังหวัดกาญจนบุรี โดยตำรวจกองปราบปรามนำกำลัง ห้าสิบ นาย ปูพรมเจ็ดเป้าหมายสำคัญในตัวเมืองกาญจนบุรี นำตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีมาสอบสวน พันตำรวจเอกภูมินทร์พุ่มพันธ์ม่วง ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปราม พร้อมกำลังตำรวจบุกไปที่บ้าน
หรือเจ๊บ้าบินเข้าสอบปากคำเบื้องต้น
ห้ามสื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์ด้านใน

ตำรวจคุมตัวนางรัตนาพรขึ้นรถมุ่งหน้าออกไปโดยไม่ทราบทิศทาง
ขณะที่ตำรวจสั่งห้ามสื่อมวลชนติดตาม
คาดว่าพานางรัตนาพรไปที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีออกไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
เพื่อนำตัวนางพัชริดาพรมตา

ก่อนพาทั้งคู่ไปสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจทางหลวงหกกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

มีรายงานว่าพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง
การลงพื้นที่ครั้งนี้สืบเนื่องจากตำรวจกองปราบปราม
ได้ตรวจสอบสำนวนคดีของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วพบพิรุษของพยานสามคน
ที่ให้การสอดคล้องกันจนผิดปกติ
การสอบปากคำพยานผ่านไปนานหลายชั่วโมง
ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใคร
เพียงนำตัวพยานในคดีมาสักถามในประเด็นที่สงสัย
แต่พนักงานสอบสวนเห็นพิรุธบางอย่าง
ที่ไม่ตรงกับคำให้การที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้

ยังมีรายงานว่าพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ต้องเข้าไปตอบข้อสักถามด้วยเช่นกัน
ซึ่งการสอบปากคำในช่วงแรก
เป็นการแยกสอบสวนรายบุคคล
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะมาประชุมร่วมกัน

ว่ายังไม่มีผู้เกี่ยวข้องในคดีคนใดให้การสารภาพ
ส่วนนายปรีชาไคร่ครวนครูชำนาญการพิเศษ
อ้างเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ยังคงมั่นใจการทำงานของตำรวจ
เพราะเชื่อว่าตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
พร้อมฝากถึงทุกคนที่ติดตามข่าวนี้
อย่าเพิ่งตัดสินใจจนทำให้กลายเป็นกระแสสังคม
ในความจริงของเรานะครับเราคือเรื่องจริงและเราก็ซื้อจริง
ก็มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานด้วยความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
กรณีที่ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็น
ตเตอรี่ที่ถูกรางวัล สามสิบ ล้าน และมั่นใจการทำงานของตำรวจ

ผมมั่นใจในผู้จัดการสอบสวนกลางนะแก

แกเป็นคนเก่งอยู่แล้วมั่นใจเยอะแยะเลยจาก
จากหลังจากที่ไปพบท่านแล้วนะ
แล้วก็มั่นใจกองปราบก็มั่นใจด้วย

ว่าแน่นอนว่าผมไปซื้อมาแล้วก็จะมาให้บอกเก็บได้
มันคงเป็นไม่ได้หรอก มันไม่ใช่แน่นอน
ดูเหมือนว่าคดีหวยอลละเวงสามสิบล้านยังไม่จบลงง่าย
ยังคงมีภาคต่อให้เราได้ลุ้นกันต่อไป
แต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ที่เป็นคนโกหกทำผิดกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน